วันแล้วนะคุณภาคภูมิเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุแบบโอ้โหโหดเยี่ยมอุกอาจมาก
เขาขับรถเก๋งไปรับแฟนสาว แล้วคนร้ายก็ขับรถเก๋งกันมา ครับ
จอดรถลงไปเปิดประตูรถกระชากแฟนสาวเขาลง
ถูกกระหน่ำยิงไปสิบเอ็ดนัดด้วยกัน ผู้ต้องหาห้าคนจับได้แล้วสองคน
ยังเหลืออีกสามคนแล้วก็ไม่รู้ว่ามีผู้มีอิทธิพลบงการอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า

แต่ซ้อเอก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วว่าไม่เกี่ยวแต่ซ้อเอตอนนี้ก็ไปเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าด้วย
ต้องกักตัว ต้องกักตัวสิบสี่วันนี่คนนี้นะคะเดี๋ยวค่อยไล่เรียงไปตั้งแต่ต้นย้อนกลับไปดูหน่อย
ไปดูกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ช่วงที่เกิดเหตุกันก่อนนะคะเหตุการณ์นี่ภาพนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งสิบสองมีนาคมที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่นายภัทรชัยหรือช็อปเปอร์เสียชีวิตนะคะ
เขาขับรถไปรับแฟนสาว จอดรถเอาไว้หน้าร้านอาหารริมถนนราชพฤกษ์นครเอ่อ
จังหวัดนทบุรี นี่ค่ะแล้วก็คนร้ายก็มาก่อเหตุแฟนสาวเนี่ยเขาจำหน้าคนร้ายได้แม่น
โดยเฉพาะในเบ้นหรือนายเทิดธรรมศรีประทุมเพราะเป็นคู่กรณีของช็อปเปอร์
เคยมีเรื่องชกต่อยกัน ในเบ้นเนี่ยถูกจับได้
พร้อมกับในหนึ่งบัวแดงหรือบังจ๋าหน้าลายขาใหญ่เมืองนนจับได้แล้วสอง
คือเบ้นกับบังจ๋า ส่วนอีกสามคนที่ออกหมายจับยังไม่เจอ
ยังจับตัวไม่ได้คือนายชมภาปริยกูลหรือสอน
นายชาตรีปรีเปรมหรือเอ็ม นายสุริยะ หรือกิ๊ก
สามคนนี้ยังหนีอยู่นะคะนี่ค่ะทางครอบครัวของช็อปเปอร์
ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของ
การตามล้างแค้นเพราะช็อปเปอร์เคยชกต่อย
กับลูกชายเจ้าของค่ายมวยวัยสิบเก้าปีครับตำรวจเชิญซ้อเอค่ะ
โปรโมเตอร์มวยชื่อดังกับลูกชายวัยสิบเก้าเนี่ยค่ะ
ไปให้ปากคำแล้วนะคะซ่อเอคือนางสุนทรีโลหะพืชนะคะ
ซ้อเอหรือเอเมืองนนท์คนนี้ค่ะที่ต้องเรียกซ้อเอ
ให้ข้อมูลกับตำรวจก็เพราะว่า เฟซบุ๊กของซ้อเอเนี่ย
โพสต์ภาพผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี้ยค่ะ บังจ๋า กับเบ้นเนี่ย
คือแบบถอดเสื้อเลยนะแล้วก็มีข้อความนี่
ระบุว่ามือหนึ่งมือสองมือสามลูกพี่เลี้ยงดี
ตัวอ้วนยังกับหมูแก๊งลูกหมีนี่ค่ะ มีการโพสต์ภาพว่าเดินตาม
แบบนี้ก็เลยต้องถามซ้อเอไงว่ารู้จักกับผู้ต้องหาไหม
เขาก็เลยไปแกะรอยตรงนี้อ่า ครับ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ไหม
มีภาพแบบนี้หลายภาพเลยในเฟซบุ๊กนะคะอันนี้เป็นภาพที่แบบ
ซ้อเอมีบังจ๋ามีเบ้นเดินตามหลังเนี่ยมีข้อความบอกเจ้าแม่เมืองนนท์อย่างนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะซ้อเอตอนไปให้ปากคำกับตำรวจอันนี้เป็นภาพที่ถอดเสื้อสามคน
แล้วก็มีภาพเดินตามหลังซ้อเอซ้อเอบอกตำรวจว่าไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกับคดีที่ช็อปเปอร์โดนยิงตายเลยแต่ยอมรับว่าลูกชายอะ
เคยถูกทำร้ายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งซึ่งช็อปเปอร์คนที่ถูกยิงอะ
เป็นคนไปชกลูกชายของซ้อเอ แต่ซ้อเอบอกว่าก็ไม่ได้แค้นแทนลูกนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ในห้าง
อืม ส่วนบังจ๋า กับเบ้น จะไปมีปัญหากับผู้ตายหรือเปล่า
ซ้อเอบอกตัวเองไม่รู้เพิ่งรู้จักกับบังจ๋ากับเบ้นเนี่ย
ไม่ถึงปีมาทำงานก็แค่ดูข่ายมวยดูแลนักมวยเท่านั้น
ไม่ได้รู้จักแบบสนิทส่วนตัว คือซ้อเอไปให้ปากคำสิบสามมีนาคมนะคะ
หลังจากนั้นเธอก็เงียบเลย ไม่มีความเคลื่อนไหวของซ้อเอกับลูกชายเลย
แต่มันมีกระแสข่าว ว่าซ้อเอ ไปตรวจโควิดสิบเก้าอ่า
แล้วก็ต้องกักตัวสิบสี่วันเพราะซ้อเอเป็นโปรโมเตอร์มวย
ก็ไม่รู้ว่าจะไปเองหรือว่าจะมีนักมวยในค่ายหรือคนใกล้ชิดที่ไปนั่นแหละฮะ
หกมีนาคมที่ลุมพินีอะ ก็ไล่ไปไล่มา ไม่รู้
พอเขาทราบข่าวกันเนี่ยมารู้ตอนหลังนะคุณเขียนมาสอน
แล้วที่สำคัญคือรู้หลังวันนี้วันที่เธอไปพบพนักงานสอบสวน
แล้ว นักข่าวเต็มไปหมด ถูกต้องแล้วอยู่ใกล้ตัวซ้อเอมาก ตำรวจตำรวจ
เอกกำลังกำลังตรวจ แต่ไม่ได้หมายความว่ายังว่าเป็นนะฮะ
ยังตรวจอยู่ ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงกักตัวสิบสี่วัน
รอผลตรวจอยู่นะคะครับโอ้โหแต่ตำรวจไปค้นบ้านนะคะ
ค้นบ้านซ้อเอเจอรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงสีขาวเจอรถเก๋งสีดำของลูกชายแต่ไม่เจอตัว
ครับและรถบีเอ็มดับเบอร์ยูสีขาวคันนี้ก็เหมือนมีคนเห็นว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุมีรถคันนี้แวบอยู่ด้วยอืม
นะคะทีมข่าวของเรา วันนี้ไปค่ายมวยจิตเมืองนนท์ วันนี้ ปิดค่ะ
ไม่มีนักมวยอยู่ในค่ายเลย มีแค่เทรนเนอร์กับครูซ้อมมวยสองสามคน อ่า ครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามเทรนเนอร์ ว่าที่ปิดค่าย
ปิดเพราะคดีนี้ หรือปิดเพราะ โควิดสิบเก้า นี่ อืม เออ
ที่ปิดเนี่ยค่ะ ทางค่ายมวยบอกว่าก็มีคำสั่งในภาคส่วนกรุงเทพ
และปริมณฑลว่าควรจะปิดพวกค่ายมวยพวกสถานบันเทิง
เขาก็เลยปิดบ้าง อ๋อเขาเขาปริมณฑลอยู่แล้ว
เขาก็เลยต้องปิด ซ้อเอคนที่ดูแลค่ายกับลูกชาย ยังไงก็ต้องปิด
พอปิดเนี่ยก็ไม่ได้มาที่ค่ายมวยเลยครับก็เลยไม่รู้ว่าซ้อเอไม่มา
เพราะอะไรแต่คาดว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการกักตัวสิบสี่วัน
เพราะเสี่ยงในการติดโควิด สิบเก้า แต่ยังไม่รู้ว่าซ้อเอติดหรือไม่ติดนะคะ เวทีเวทีเขาหยุดหมดเด็กก็ไม่มีทางอะไรทำไงเขาก็กลับบ้านไงเด็กก็ไม่ได้ต่อย มวยไง อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับคดีที่
เอาไปแค่โควิดอย่างเดียว อ๋อ ใช่ครับถ้าเวทีมันปิดเด็กก็ไม่มีที่ต่อยก็กลับบ้าน อ๋อ แล้วเหลือใครอยู่ในนี้บ้างครับพี่ ไม่มีอะครับ มีเนี่ยมีแต่เทรนเนอร์กับเนี่ยแหละสองคนเนี่ย เหลือแต่เทรนเนอร์อยู่ ให้พี่ถามนิดนึงซอเอ๋เข้ามาปะ คือเขากักตัวเหมือนกัน ครับ ไม่ครับ
ก็ปิดตามคำสั่งใช่นะฮะเพราะว่ามันก็เป็นจุดที่
เดี๋ยวมันจะเสี่ยงอันตรายนะครับมีชาวบ้านที่พักใกล้
ค่ายมวยแห่งนี้บอกว่าวันนี้ค่ายมวยปิดเนี่ย
ก็เข้าสู่วันที่สามแล้วนะช่วงที่ปิดก็ไม่เคยเห็น
ซ้อเอมาที่นี่ ส่วนพวกแก๊งของบังจ๋า ชาวบ้านบอกว่ายอมรับ
ว่ารู้จักชื่อแก๊งนี้แล้วแก๊งนี้ก็เข้ามาที่ค่ายมวยเฉลี่ย
เดือนหนึ่งก็หนึ่งสองครั้งนะหนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ยจะมานะครับ แล้ว
แต่ละครั้งที่มาจะขับรถตู้มากันสี่ห้าคน เวลาแก๊งบังจ๋ามา
ที่นี่ ก็จะไปหาซ้อเอ แต่จะไปไม่นานนะพอเข้าไปคุยอะไรสัก
พักทุกคนก็จะขึ้นรถกลับเท่าที่เห็นแก๊งบังจ๋าเวลามาก็
ไม่เคยมาข่มขู่อะไรสำหรับคนที่พักอาศัยอยู่แถวนี้
มานี่บ่อยมากับพวกซ้อใช่ไหม ก็เขาก็มือ
เขามากับซ้อเขาก็กลับตรงนี้เขาไม่กล้ามายุ่งแถวนี้
แต่ส่วนตัวเราก็ไม่เคยเห็นเขาไปหาเรื่องใคร

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านพ่อของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่แถวถนนประชาราชนนทบุรี
บ้านก็ปิดเงียบนะคนที่อาศัยอยู่แถวใกล้ใกล้บ้านพ่อของนายเอ็ม
บอกว่าหลังจากพ่อของนายเอ็มรู้ข่าวว่าลูกชายเนี่ยไปก่อเหตุแบบนี้แล้วถูกออกหมายจับด้วย
ก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกมาเจอใครสองวันแล้ว
ปกติพ่อในเอ็มเปิดแผงพระอยู่นะครับแผงพระที่พ่อของในเอ็มเปิดอยู่เนี่ย
สามวันที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปเปิดเลย คิดว่าคงจะเครียดกับข่าวที่เกิดขึ้น
ก็ไม่เห็นเลย ใช่ค่ะเปิดแผงพระอยู่ตรงนู้นนะเนาะคนเขาบอกมาใช่ป่ะ แต่ว่าไม่เห็นเลยตั้งแต่วันนั้นอะ ใช่ครับ ก็คือหลังจากที่เอ็มตกเป็นผู้ต้องหาก็คือไม่เห็นเลย ส่วนตัวพี่เคยเห็นเอ็มบ้างไหม ไม่เคยเลย เห็นหน้าแล้วเคยขับวินอยู่แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เห็นมาหลายปี หลายปีเลย
นี่ครับถ้าย้อนไป ช่วงห้าทุ่มวันที่สิบเอ็ดมีนาคมก่อนเกิดเหตุที่ไปยิงช็อปเปอร์เสียชีวิตหนึ่งวันเนี่ย
ในสอนได้โพสต์ข้อความลักษณะเหมือนกับข่มขู่
แต่ไม่รู้ข่มขู่ใครอะไรยังไง บอกว่ามารยาทไม่เคยมีพลาดมาเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เลย
เมืองนนแคบนี่นะฮะ แล้วก็พบว่าแก๊งนี้เนี่ย เขาจะรวมตัวเขาจะสนิทกัน
ทั้งในสอน บังจ๋าหน้าลายในเบนส์ในกิ๊กมักไปไหนมาไหนด้วยกันจะมีภาพถ่ายกันอยู่หลายที่ฮะ
สถานบันเทิงก็มีนะในสอนเนี่ยยังเคยโพสต์คลิปงานวันเกิดของซ้อเอเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ด้วย
ในคลิปก็จะมีบังจ๋ากับนายเอ็มอยู่ด้วยนะถึงขั้นแบบขึ้นไปอวยพรวันเกิดให้ซ้อเอบนเวทีด้วย
นี่ฮะนี่นี่คลิปวันนั้นเนี่ย

คืออันนี้ มันก็จะแสดงให้เห็นถึง แก๊งนี้ว่าเขามี ว่าเขาสนิทกันขนาดไหน
สนิทสนมคือคือซ้อเอกเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเขารู้จักแก๊งนี้
เขาบอกว่ารู้จักแต่รู้จักไม่เท่าไหร่เอง แล้วก็ไม่รู้เรื่องกับว่าแก๊งเนี้ยไปก่อเหตุไปยิงเขาตายเลยเนี่ย
ไม่รู้เรื่องด้วยแม้ว่าคนที่เสียชีวิตจะเคยทำร้ายลูกชายวัยสิบเก้าปีของเธอก็ตาม
เธอบอกเธอไม่ได้โกรธแค้นแทนลูกเธอไม่เกี่ยวจริงเธอยืนยันแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะสำหรับผู้ต้องหาที่ยังจับตัวไม่ได้อีกสามคนเนี่ยนะ
หนึ่งในนั้นก็คือในสอน เราไปคุยกับแม่ของในสอนนะคะ
คุณแม่อายุตั้งเจ็ดสิบแล้วอะ คุณแม่ บอกผ่านทีมข่าวของเรามาเลยบอกว่า
มอบตัวเถอะลูก แม่ก็ปกติอยู่กับลูกสองคนสอนเองก็ช่วยแม่ขายของสอนไปคบกับเพื่อนกลุ่มค่ายมวยได้ไม่กี่เดือน
ปกติแม่ก็พาเข้าวัดทำบุญสวดมนต์เป็นประจำสอนเคยบวชพระมาแล้วตั้งสองรอบ
วันเกิดเหตุตอนเช้ากลับมาที่บ้าน ก่อนจะหนียังไปใส่บาทด้วยกันอยู่เลย
แต่ว่ามาขอเงินแม่ไปห้าร้อยค่ะ บอกแม่ว่าจะไปดูมวย แต่สุดท้ายสอนหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลยแล้วแม่ก็มารู้อีกทีว่าสอนกลายเป็นผู้ต้องหา ครับ ครับ
แม่สอนบอกว่าก็คอยนะ คอยอยู่คอยให้สอนติดต่อกลับมา แล้วก็บอกเลยว่ามอบตัวเถอะ นะคะ อืม ครับ
ทางตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มนะคะโดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันของกลุ่มคนร้ายอะค่ะ
ว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยใครคุยกับใครยังไงบ้างจะได้เชื่อมโยงให้ถึงว่าใครเชื่อมโยงกับใครแต่ตำรวจบอกว่าอาจจะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มด้วยซ้ำนะคะไม่ใช่แค่ห้าคนนี้
คือถ้าไปไล่ดูว่าทั้งห้าคนนี้เนี่ย มีเบอร์โทรศัพท์ที่ปกติคือใช้หมายเลขอะไร ใช่ไหมใช่เคยคุย กันช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุตรงไหนยังไงเนี่ย อืม แค่นี้เขาก็รู้แล้วว่าติดต่อใครบ้าง คือคดีของแก๊งแก๊งนี้นะ
ครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าคนที่หนีอยู่จะยอมมอบตัวหรือไม่ยอมมอบตัวเนี่ย
แต่มันเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ตั้งตัวเป็นแก๊งเป็นขาใหญ่ในแต่ละพื้นที่ได้ ค่ะ
คุณเลือกที่จะเป็นแก๊งเป็นขาใหญ่แล้วพอคุณไปก่อเหตุแบบนี้เนี่ย
แล้วจุดจบมันคืออะไรฮะก็ต้องหนีหนีหัวซุกหัวสุนไปไปหลบอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เพราะ

แล้วก็ไม่มีใครช่วยใครค่ะต่างคนก็ต่างหนีค่ะ

รู้จักผมก็รู้จักนิดเดียวใช่ไหม